วันนี้รองนายรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงได้ออกมาระบุว่าพอใจกับภาพรวม
ในการดูแลรักษาความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อย
ตลอดช่วงเวลาที่เปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพนะครับ
รวมทั้งได้พูดถึงการดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงพระพิธีสำคัญด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันก็ได้เป็นประธานในการมอบพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
และพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ให้สารทหาร สามร้อยสามสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ นำไปประดิษฐานเหนือบัลลังก์ที่นั่งตุลาการศาลทหาร
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานในพิธีมอบพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ตุลาการสารทหารทุกศาล ได้อันเชิญขึ้นประดิษฐานเหนือบัลลัง
และที่นั่งตุลาการในห้องพิจารณาคดีของสารทหารทั่วประเทศ
ทั้งสารทหารสูงสุดสารทหารกลางสารทหารกรุงเทพ และศาลมณฑลทหารรวมสามสิบเจ็ดศาล สามร้อยสามสิบเจ็ดศาล
ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์
และพระฉายาลักษณ์ เพื่อประดิษฐานเหนือบันลังและที่นั่งตุลาการภายในห้องพิจารณาคดี
ผลเอกประวิทย์ยังได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่และจิตอาสาทุกคนที่คอยดูแลและช่วยอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพและพอใจภาพรวมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ในการรักษาความปลอดภัยตลอด สามร้อยสามสิบเจ็ด วัน
โดยบอกว่าจากนี้ไปเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานต่อไป
เพื่อดูแลความเรียบร้อยในพระพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ซึ่งยังได้จัดเตรียมมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย
สำหรับแขกชั้นผู้ใหญ่ที่จะเดินทางมาร่วมงาน

เพลิงพระบรมศพให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมากที่สุดครับ